หิวกันหรือยังหก โมงกว่านะฮะ ครับ หิว ค่ะท้องร้องนะเนี่ยฮะ
เนื้อสะเต๊ะหมูสะเต๊ะเนี่ยนอกจากตัวเนื้อมันจะอร่อยแล้วเนี่ย
ที่เด็ดคืออาจารย์มันต้องกินคู่กัน
ร้านนะเนื้อสะเต๊ะอร่อยแต่ว่าอาจารย์ไม่อร่อย

พาไปเลยละกันถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วนะโอ้โห

หมูสะเต๊ะที่พิศนุโลกเขาบอกว่าทีเด็ดมาก
ขายช่วงบ่ายนะคุณช่วงเย็นเย็นเนี่ย
คนแน่นร้านมากต้องรอต้องต่อคิวอะค่ะ
แล้วขายแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
สักประมาณยี่สิบปีเห็นจะได้ โอ้เจ้าเก่าเจ้าดังนะ
เจ้าเก่าเจ้าดังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่อยากขับรถไปพิศนุโลกตอนนี้เลยนะเนี่ย

ปักหมุดให้ก่อนเลยหลายคนบอกว่าเอาที่อยู่มาก่อน

นี่คือหมูสะเต๊ะสารปู่ดำนะคะ
ตั้งอยู่บริเวณถนนบรมไตรโลกนาศสองซอยสิบ
ช่วงบ่ายบริเวณนี้จะเต็มไปด้วย
ผู้คนที่มารอรอคิวสั่งซื้อหมูสะเต๊ะของร้าน
เอาอีกชื่อเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชื่อร้าน
หมูสะเต๊ะสารปู่ดำนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านชื่อว่าป้านองหรือว่าคุณคนองพิทักษ์สืบสกุล

ป้าเนี่ยจะสารวนสารวัลทำหมูปิ้งเนี่ยโอ้ย
มือเป็นระวิงอะค่ะคิวเยอะ
สั่งจองเยอะมากนะคะยอดสั่งจองแต่ละวันเนี่ย
มีมาไม่ขาดสายเลยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องอดใจรอ
แต่หลายคนบอกว่ารอได้รอไหวจ้ะเพราะว่าตั้งใจมาชิมความอร่อยของ
หมูสเต๊ป้านองนะคะหรือว่าหมูสเต๊สารปู่ดำ
เนื่องจากว่าติดอกติดใจในรสชาติที่อร้อยค่ะ
นองเล่าให้ฟังต่อบอกว่าตนนะยึดอาชีพขายหมูปิ้งหมูสเต๊
เนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ยขายอยู่แถวศาลปู่ดำอ่อน
นี่ไงที่มาของร้านนะคะที่มาของชื่อร้านครับ
เมื่อก่อนขายอยู่แถวสารปู่ดำกลางเมืองพิศนุโลก
แต่ว่าเมื่อสามปีที่แล้วอะค่ะย้ายมาเช่าหน้าร้านใหม่
แต่ยังคงใช้ชื่อเดิมก็คือหมูสเต๊ะสารปู่ดำ
เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นแล้วอ้อจำได้เลยว่านี่คือเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
ครับ ส่วนสูตรนั้นท่านได้แต่ใดมาล่ะคะป้าน้อง
ป้านองบอกว่าอ๋อมันคืออย่างนี้ สมัยก่อนน่ะเพื่อนน่ะไปช่วยขายเขาบ้านเขาขายหมูสเต๊ะเขาก็สอนสูตรมานะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เอาสูตรมาปรับจนกระทั่งลงตัวกลายเป็นสูตรของป้านองเองนะคะ
ได้หมูสเต๊ะที่นุ่มลิ้นเด้งสู้ลิ้นมากเลยอะ ค่ะ เวลาปิ้งบนเตาถ่านนะโอ้ยกลิ่นหอมโชยนู่นนะคะจากพิษณุโลกมาถึงกรุงเทพเลยอะวัน นี้เวอร์ไปแล้ว โอ้ โหครับ ครับ
ได้กลิ่นของกะทิและผงกะหรี่นะคะจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรทีเด็ดของป้าคือเข้มข้นถึงเครื่องมาก

หมูสะเต๊ะของเราจุดเด็ดอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่น้ำจิ้มน้ำหมูจะนุ่มไม่นุ่มนะคะ ราคา

ไม้ละบาทห้าสิบเท่านั้นแหละจ้านะคะในแต่ละวันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเย็น
คนจะมารอคิวกันเยอะนะคะนี่นี่ราคาขายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องสั่งจองไว้ก่อน ครับ
เพราะจะได้ไม่ต้องมารอนานไงแล้วค่อยกลับมาเอานะคะ
วันหนึ่งทายซิว่าป้านองแกขายได้กี่ไม้
ติ๊กต๊อกใบ้ให้หลักพันนะคะ โอ้โหเป็นพันไม้เหรอฮะ
ไม้ โอ้โห น้อยไป เบิ้ลไปอีกค่ะเท่าตัว
สามพันถึงสี่พันไม้ค่ะเออนะคะคูณไปสิไม้ละบาทห้าสิบ ป้านองรวยเลยอะ ครับ ถูกจังนะ
นองบอกว่าเอาล่ะพูดมาถึงตรงนี้แล้วอ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ใครที่อยากชิมความอร่อยของหมูสเต๊ะสารปู่ดำนะคะ
ก็สามารถแวะไปอุดหนุนได้ปักหมุดให้อีกรอบหนึ่ง

ปากซอยถนนบรมไตรโลกนาถสองซอยสิบ
ตะบนในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
ใครไปไม่ถูกปักหมุดไม่เป็นไม่เป็นไร
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะตั้งแต่บ่ายสามครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งจ้า
ผมถามจริงทั้งสองท่าน ทีละกี่ไม้ ครับ
มันต้องสิบขึ้นอยู่แล้วล่ะ
แหละ ของผม อะประมาณ อะสิบไม้ปุ้ยอะปุ้ยไม่ต้อง

คือมียี่สิบไม้อะ เยอะนะ โอ้โ หคุณ ปุ้ยนี่รูดเอารูดเอานะ โอ้เห็นไหม นะฮะ เออนะครับอะ